เมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งทั่วไปที่กัมพูชานะครับ
ซึ่งผลการเลือกตั้งที่ออกมาก็เป็นไปตามที่ทุกฝ่ายคาดการณ์เอาไว้
ก็คือสมเด็จฮุนเซ็นแล้วก็ภาคการเมืองของเขา

นั่นทำให้สมเด็จฮุนเซ็นจะได้เป็นนายรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัยนะครับ
ทำกลางการวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายตรงข้าม
ที่บอกว่านี่เป็นชัยชนะที่ไม่ขาวสะอาด
มีการสกัดกั้นคู่แข่งทางการเมืองของสมเด็จฮุนเซนในทุกรูปแบบ

ชายคนนี้กำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอีก ห้า ปี
หลังจากที่เขาครองอำนาจมาแล้ว สามสิบสาม ปี
จนถูกเรียกได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ครองอำนาจนานที่สุดในโลก
เขาคือสมเด็จฮุนเซ็นบุรุษวัย หกสิบห้า ปี
ที่สูญเสียตาข้างซ้ายในสมรภูมิสงครามกลางเมืองเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน
เขาเข้าสู่การเป็นผู้นำทางการเมืองได้
เพราะมีส่วนช่วยขับไล่เขมรแดงออกจากกัมพูชา
แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามก็ออกมาเปิดเผยว่า
ฮุนเซนคือหนึ่งในสมาชิกเขมรแดงมาก่อน
ซึ่งข้อกล่าวหานี้เขาปฏิเสธมาโดยตลอด
การเลือกตั้งทั่วไปที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ต่อเวลาให้สมเด็จฮุนเซนนั่งเก้าอี้ผู้นำกัมพูชาต่อไป
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
นี่เป็นการลงคะแนนภายใต้ความกลัวจากเครือข่ายพรรคประชาชนกัมพูชา
พรรครัฐบาลที่แทรกซึมอยู่ในทุกสังคม
ขณะเดียวกันยังมีการปิดกั้นสื่ออย่างเปิดเผย

ปิดกั้นการเข้าถึงเว็บไซต์สำนักข่าวอิสระในกัมพูชา สิบเจ็ด แห่ง
เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง
โดยอ้างว่าเพื่อเป็นการป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลในเชิงยั่วยุ

แต่ที่ชัดเจนที่สุดคือการกำจัดเสี้ยนหนามทางการเมือง
โดยเฉพาะพักสงเคราะห์ชาติกัมพูชา
พรรคฝ่ายค้านหลักซึ่งเคยได้คะแนนนิยม
สูสีในการเลือกตั้งเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
ที่ถูกสารสั่งยุบพักไปเมื่อปีก่อน
โดยข้อกล่าวหาพยายามล้มรัฐบาล
ด้วยการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ
เจ้าของหนังสือชื่อกัมพูชาของฮุนเซน
มองว่าการเดินหน้ากำจัดคู่แข่งทางการเมืองอย่างกว้างขวาง

เป็นเพราะว่าฮุนเซนไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงชาติตะวันตกอีกต่อไป
มีผู้ไปใช้สิทธิ์มากถึงร้อยละ แปดสิบจุดสี่เก้า มากกว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
แต่บัตรเลือกตั้งจำนวนหนึ่งกลับเป็นบัตรเสีย
เพราะผู้ใช้สิทธิ์ตั้งใจสะท้อนภาพการเมืองที่น่าผิดหวัง
เนื่องจากแม้จะมีพักการเมืองให้เลือกมากมาย
ที่น่าละอายที่ใครๆก็รู้ผลล่วงหน้าอยู่แล้ว There is no surprise. This is a sham election with a foregone conclusion. So Mister Hun Sen seems to be victorious, but it is a meaningless uh, victory because uh, he uh, won without uh, any real challenger prior.
ให้สัมพันธ์หลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้ง
Like the victory, but it is really meaningless. แม้ชื่อของลูกชายสมเด็จฮุนเซนจะถูก
พูดถึงมากขึ้นในฐานะทายาททางการเมืองที่กำลังอยู่
ในแวดวงสำคัญของประเทศ แต่สมเด็จฮุนเซนได้ประ
กาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ตัวเขา เอง อยากจะเป็น นายก รัឆ្នាំ ក្រោយនឹង ទៅជា
มนตรีต่อไปอีก สิบ ปี และการเลือกตั้งเมื่อวานนี้

ที่ทำให้เขาครองอำนาจไปแล้วครึ่งทาง